เปิดโลกเศรษฐกิจวันนี้มาเริ่มที่เรื่องที่บอกว่าเป็นข่าวดี
สำหรับนักช็อปนะครับต่อไปช่วงปลายปีนี้คุณผู้ชมครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม

เพราะว่าสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ
เพราะว่าข่าวนี้เป็นข่าวดีเนื่องจากว่ากระทรวงการคลังก็เตรียมออกมาตรการทางภาษี
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าให้ประชาชนที่ไปซื้อสินค้าและบริการนะครับช่วงปลายปีนี้
นำใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบอย่างถูกต้องไปลดหย่อนภาษีได้ครับ
โดยมีการเตรียมแถลงข่าวเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนวันศุกร์นี้ครับ
มาตรการภาษีกระตุ้นกำลังซื้อช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผ่านความเห็นชอบ
จากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ครับ
โดยให้นำเงินที่ใช้จ่ายเรื่องของการซื้อสินค้าและบริการ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า
จากผู้ประกอบกิจการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม
ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาลดหย่อนภาษีได้
คุณผู้ชมอ่านบนหน้าจอประกอบไปด้วยนะครับ
นายสมคิตจาตุศีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
มาตรการนี้เป็นไปตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ต้องการให้ของขวัญปีใหม่แก่ประชาชน
จูงใจให้ประชาชนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
ช่วงของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โดยกรมสรรพากรจะออกประกาศให้มีผลบังคับใช้ต่อไปครับ
หากรวมกับมาตรการตามกฎกระทรวงที่มีผลบังคับใช้ก่อนหน้านี้
ตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีนี้
กรณีที่เงินได้เท่าที่จ่ายเป็นค่าบริการให้แก่ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว
หรือที่ได้จ่ายเป็นค่าโรงแรมภายในประเทศตามจำนวนที่จ่ายจริง
แต่ไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ทำให้กระทรวงการคลังมีมาตรการทางภาษีเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปี
รวม สอง มาตรการ สามหมื่น บาทนะครับ
โดยนายอภิษักตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
แถลงข่าวเปิดกล่องของขวัญร่วมกับกรมสรรพากรในวันศุกร์นี้นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่า
ไปแล้วและในหนึ่งสองวันนี้ก็จะมีการออกมาตรการกระตุ้นการใช้จ่าย
สาเหตุที่ต้องออกเพราะว่าหวังให้เอกชนและบุคคลธรรมดา
จะเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไป
โดยคาดว่าเศรษฐกิจในปีหน้าจะขยายตัวได้มากกว่าปีนี้ประมาณร้อยละหนึ่งครับ
สำหรับอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในปัจจุบัน
มีผู้ที่มีเงินได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท จะได้รับการยกเว้น
หากผู้ที่ได้เงินได้สุทธิเกินจากนี้ไปต้องเสียภาษีตามแต่ละขั้นที่กำหนด
สูงสุดคือผู้ที่มีเงินได้สุทธิ สี่ ล้านบาทขึ้นไป ต้องเสียภาษีร้อยละ สามสิบห้า ตามกฎหมายครับ